เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเกิดขึ้นในวัดค่ะ
ลูกศิษย์วัดไปหลอกเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีน้องคนนี้ชอบมาที่วัด
แล้วก็มาทำความสะอาดหลวงตาเจ้าอาวาสก็จะให้เงินไปเล็กน้อย
ให้ขนมไปทีนี้เธอก็มาอีกค่ะมาทำความสะอาดบริเวณวัด
เจ้าลูกศิษย์วัดคนนี้อายุสามสิบหกปีแล้วนะ
หลอกบอกว่าไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อยซิ
แล้วก็ตามมาเอาเงินด้วยจังหวะที่ตามมาเอาเงินภายในกุฏิอะค่ะ
กระทำชำราวเธอนะคะข่มขืนเธอค่ะ
สุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวมาได้แล้วค่ะ
บ่ายสองเมื่อวานนี้ตำรวจสภโคกขามรับแจ้งบอกว่า
มีคนหลอกลวงเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีเข้าไปข่มขืนกระทำชำราวภายในวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบบริเวณที่พักของลูกศิษย์วัด
พบจริงด้วยตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายสมชายบัวพันธ์หรือว่าหน่องอายุสามสิบหกปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครทีนี้อาสาสมัครตำรวจบ้าน
คนที่เป็นคนไปแจ้งเหตุเนี่ยบอกว่า
ขณะที่ตนเองกำลังทำงานช่วยอยู่ในวัดอยู่นั้น
จู่ก็มีน้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบสองปีวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกนายหน่องเนี่ยข่มขืนแล้วก็เล่าด้วยว่า
เธอเคยถูกนายหน่องทุบตีมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่กล้าฟ้องผู้ใหญ่
ทีนี้จากการสอบสวนทรัพย์ว่า เด็กผู้หญิงคนนี้จะมาอยู่ที่วัด
ช่วงที่พ่อออกไปทำงานเป็นประจำมาคอยช่วยทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัด
และน้องจะได้เงินได้ขนมเล็กน้อยจากหลวงตาผู้ใจบุญ
เอาไปให้เด็กนะคะทีนี้เด็กเองเนี่ยก็รู้จักกับนายหน่องผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าเป็นเด็กวัดด้วยกันคอยมาเก็บกวาดวัดด้วยกัน
ก็รู้จักกันเป็นอย่างดี วันนี้ก่อนเกิดเหตุเด็กผู้หญิงเนี่ย ปั่นจักรยานเล่นอยู่
แล้วนายหน่องเนี่ยก็เข้าไปเรียกหลอกเด็กบอกว่าไปซื้อน้ำแข็งให้พระหน่อยสิ
เด็กก็ตามไปเลยค่ะ ตามเข้าไปในห้องของนายหน่อง
จากนั้นนายหน่องก็อุ้มเด็กเข้าไปในห้องกระทำชำราว
จนเด็กเนี่ยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ ในหน่องหลังถูกจับแล้ว
สารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงแต่ว่าตอนนี้สำนึกผิดแล้วนะ
อารมณ์ชั่ววูบ อืมทำในวัดด้วย แล้วคุณดูสิ โอ้ย
แล้ววีรกรรมไม่ได้หมดแค่นี้นะเพราะว่าผู้กำกับสภ.โคกขามบอกว่า
เด็กเนี่ยให้การบอกว่าถูกนายหน่องอายุสามสิบหกปีเนี่ย
ทำร้ายร่างกายมาแล้วอย่างน้อยสองถึงสามปี
แปลว่า ไปทำน้องตั้งแต่น้องอายุสิบขวบ
และครั้งนี้มีหลักฐานยืนยันว่าถูกกระทำชำราวอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหานายหน่องคือ
ข่มขืนกระทำชำราวอนาจารย์เด็กไม่เกินอายุสิบห้าปี
ใช้กำลังประทุษร้ายและจะไม่ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเด็ดขาดค่ะ
อารมณ์ชั่ววูบยังไงถึงทำ ไม่ดีได้ขนาดนี้